สวัสดีครับหลังจากที่เมืองไหนของเราครับต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นฝนที่มีความรุนแรงด้วยนะครับ
มีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงเรื่องของลมกระโชคแรงแน่นอนครับ
หลายพื้นที่ที่ได้เจอกับสายฝนสิ่งที่ตามมาก็คือ
อากาศเย็นสบายในช่วงเช้าช่วงค่ำ
ที่มาทดแทนอากาศร้อนที่เราได้เจอกันก่อนหน้านี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองพบว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เกิดลมแรงลูกเห็บอย่างคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ตอนนี้ก็ค่อยอ่อนกำลังแล้วก็จะค่อยออกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไปนะครับ
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็จะค่อยหายไปเช่นเดียวกันนะครับ

เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

แต่การอ่อนกำลังในครั้งนี้ก็จะทำให้กลุ่มฝนครับ
มีการเคลื่อนที่จากบริเวณปีกตะวันตกกลับมา
บริเวณปีกตะวันออกของประเทศอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวรับมือ
แต่ว่าฝนจะไม่รุนแรงมากนะครับ
แน่นอนพอลมหนาวออกไปสิ่งที่เข้ามาแทนหลังจากนี้ก็คือ
ความชื้นจากทะเลนะครับรวมไปด้วยความร้อนที่มาพร้อมกัน

นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับแต่ละภาคภาพรวมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

อย่างที่ได้บอกไปภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้เจอกับอากาศที่ร้อนจัดหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะ ทุเลาลงนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของลมเรื่องของฝนฟ้าขนองส่วนใหญ่
ฝนจะไปตกในบริเวณปีกตะวันออกของภาคเหนือ
สูงสุดอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสต่ำสุดครับ
อยู่ที่ประมาณ๒๐ต้นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลังจากนี้คงเตรียมตัวรับมือกันแล้วนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างมีโอกาสเจอฝนนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเช่นเดียวกันนะครับ
ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นนะครับในช่วงเช้า
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับก็พบว่ามีลักษณะคล้ายกับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
ภาคกลางตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
สูงสุดที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียตต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกนะครับสิ่งที่ต้องระวังนอกเหนือจากในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ใครจะไปเที่ยวทะเลในบริเวณที่มีฝนที่คาดการณ์ว่าจะกลับมาตกเพิ่มเติม
หลังจากวันพรุ่งนี้นับไปอีก สองสาม วันเนี่ยนะครับอาจจะทำให้มีคลื่นสูงเกิดขึ้นได้
ส่วนภาคใต้นะครับหลังจากที่กลุ่มฝนเมื่อวานนี้ไปภาคใต้สักส่วนใหญ่
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนก็จะลดลงแล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งคลื่นก็จะเบาลง
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
บางจุดก็อาจจะพุ่งไปอยู่ สามสิบหก องศาเซลเซียต

อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะช่วงเย็นนะครับ
ใช้ชีวิตก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ